สวย มากจ้า สวยงาม อืม
เป็นกำลังใจให้กับชาวอีสานด้วยนะครับ

โดยเฉพาะไทยรัฐทีวีก็ติดตามแล้วก็ส่งคนไปอยู่ตรงนั้นเลย

โอเคนะครับงั้นไปดูกันนะฮะสำหรับตอนนี้เนี่ยนะครับ

ก็บอกว่าจะช่วยนะครับคนถูกน้ำท่วมก็คือ

นครพนมนะครับระดับน้ำเนี่ยทรงตัวนะครับ
บอกว่าคาดนะครับว่าหากฝนไม่ตกเนี่ยนะครับ

เมื่อวันนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงาน

นะครับสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยยังคงทรงตัวอยู่นะครับ

หลังโครงการนะฮะชลประธานเนี่ย

เขาเรียกว่าอะไรกำลังได้เร่งติดตามนะฮะ

ไม่มีพายุฝนตกลงมาซ้ำอีก
ในพื้นที่จะทำให้น้ำลดลงอย่างรวดเร็ว

เอ่อล้นพนังกั้นน้ำนะครับ

กว้างขึ้นเรื่อยนะครับจนขาดในที่สุดนะฮะ
ล่าสุดนะฮะจุดที่ขาดมีความกว้างถึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับ
ทั้งนี้ยังมีจุดที่น้ำล้นคันดินอีกกว่า แปด จุด
จึงเป็นเหตุให้ระดับที่ท่วมบ้านดอน
ว่าเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วด้วย
บอกระดับน้ำน่าจะเข้าสู่สภาวะปกติได้อีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า วัน
ก็อีกครึ่งเดือนต้องเจอกับสภาวะอย่าง
ส่วนที่คำชโนธนะฮะที่คุณมดดำไปบ่อยเนี่ยนะครับที่อุดรธานี
ฉันไปบ่อยเลยในชีวิตฉันไปสามครั้งสิ

โดยภายในเกาะคำชโนธระดับน้ำขึ้นสูงกว่าหนึ่งเมตร
แล้วก็น้ำท่วมไปถึงศาลเจ้าปู่ศรีสุโธ
อีกทั้งยังท่วมมาถึงสะพานปูนรูปพญานาค
ซึ่งเป็นสะพานเดินเข้าไปภายในตัวเกาะ
ถือว่าเป็นวิกฤตน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบ สี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ

ได้มีการติดป้ายประกาศนะฮะของอำเภอบ้านดุงนะครับ
โดยประกาศ งดให้ประชาชนเข้าไปสักการะเจ้าปู่ศรีสุโธ น้ำท่วมหมดเลย
ในเกาะคำชโนธตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสามสิงหาคม
แต่ล่าสุดนะฮะน้ำได้มีการลดลงแล้วประมาณสิบเซนติเมตรนะครับ
ส่วนทางด้านนายนัทพรจตุศรีพิทักษ์
ที่ปรึกษารัฐมนตรีกล่าวบอกว่า
เพื่อช่วยเหลือนะฮะแล้วก็ฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากอุทธกภัย
ให้ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ให้กับผู้ที่มีเงินเดือนนะฮะโทษนะฮะผู้
ให้กับผู้ที่มีเงินได้นะฮะที่ได้นำเงินไปจ่าย
เป็นค่าซ่อมแซมหรือว่าค่าวัสดุ
อุปกรณ์ในการซ่อมแซมอสังหาริมทรัพย์

ติดตั้งถาวรกับตัวอาคารหรือว่าซ่อมแซมห้องชุด
ตามที่ได้จ่ายจริงแต่รวมแล้วไม่เกินหนึ่งแสนบาท
แล้วก็ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
สำหรับเงินเท่าที่ได้จ่าย
เป็นค่าซ่อมแซมหรือว่าค่าวัสดุอุปกรณ์
ในการซ่อมแซมรถยนต์เท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทเท่านั้น
ตั้งแต่ ห้า กรกฎาคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
แต่นี่ที่พี่ประกาศไปบอกสถานการณ์น้ำดีขึ้น
แต่ที่ร้อยเอ็ดยะโสธรภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ระดับน้ำอาจจะมีมวลน้ำก้อนใหญ่เข้ามาพอสมควรนะฮะ

ในอีสานเราเคยได้ยินหรือว่าอีสานน้ำท่วมน้อยมากเลยนะพี่เน
ตั้งแต่พี่เป็นสาวจนวันนี้พี่เป็นสาวโตเนี่ย
กี่ครั้งที่จะได้ยินว่าอีสานน้ำท่วมมันน้อยมากเลย

แล้วแต่ปีนี้เขาบอกในรอบสี่สิบสี่ปีหนักที่สุด

ถ้ามวลน้ำจากร้อยเอ็ดนะฮะ

ระดับน้ำที่ยะโสธรก็จะสูงขึ้น

ว่าโอเคล่ะราหูเกี่ยวกับพระจันทร์
พระจันทร์ถ้าสมมุติจะพูดจริงแล้ว
มันมีการขึ้นลงของน้ำ

ต้องต้องถามก่อนเพราะนักวิทยาศาสตร์ม้าอยู่ตรงนี้

เลยเหรอ ที่อาจจะแบบว่าดังขึ้นอีกละลอกหนึ่ง

ไม่มีคำว่าดังแล้วอยู่แค่นี้ขอให้มีงานทำพอแล้ว

นี่ต้นแบบนะต้นแบบของเต๋าทีวีภูกับมดดำเนี่ย

คือเราไม่ถามหมอช้างเราไม่ถามหมอลักษ

เพราะว่าหมอช้างหมอรักก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับราศียกย้าย

แต่คราวนี้คุณเป็นหนึ่งบอกเป็นหนึ่งไม่ยุ่งกับเรา

เป็นหนึ่งไม่ยุ่งกับราหูจุดเทียนกับเผากระดาษอย่างเดียว
แต่มันจะมีไหว้นะ ไหว้เหมือนกันใช่ไหม เอานางไหว้

แต่วันนี้วันนี้ไทยรัฐหน้าหนึ่งเลย
บอกเลยเตือนพระราหูย้ายราศีใหม่
เราก็เลยไปถามถึงเจ้าคุณทงชัยครับ

ชี้ว่ามรุตยูทัพลักษณะดวงเมือง
เริ่มวันที่สี่สิงหาคม
เจ้าคุณทงชัยนะฮะก็ชี้ว่าราหูเนี่ยย้ายออกจากราศีสิงศ์
สิ่งที่จะมีผลกระทบก็คือเศรษฐกิจของประเทศจะดีขึ้น
ข้าราชการจะถูกปรับย้ายให้สอดคล้องกับการปฏิรูป
คนไม่ดี นะคนไม่ดีจะตกขบวน อะไรฮะ

ห่วงราหูเนี่ยทำมุมกับฉากกับดาวมริตยู
บ้านเมืองก็อาจจะมีเรื่องวุ่นวายนิดหน่อยนั่นแหละนะฮะ
พระพรมมังคลาจารย์เจ้าคุณทงชัยเนี่ย

จะมีดวงดาวสองดวงที่สำคัญมาก
เนื่องจากชะตากรรมความเป็นบ้านของเมืองเมืองชีวิตของคนเราเนี่ย

เทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง
เป็นดาวที่ให้ทั้งคุณ

จะย้ายใหญ่ออกจากราศีสิงศ์ดิฉันเนี่ยนะคะ
เข้าสู่ราศีกรกฎ กัญชัยกำเนิดพลอย ผมนี่แหละ
ในวันที่สี่สิงหาคม
เวลาห้าทุ่ม
นาทีหรือห้าทุ่มเสร็จ
ถัดจากนั้นอีกประมาณหนึ่งเดือน

ดาวพระราชสบดีซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์นะฮะ

เข้าสู่ราศีตุลสองทุ่มสิบเก้านาทีหรือสองทุ่มเศษ
แล้วก็วันที่หกย้ายกันเยอะเว้ย

การย้ายหรือยกของดาวทั้งสองดวงนี้
ถืออันนี้ขอกรุณาเจ้าคุณทงชัย

ให้คุณกับประเทศมากกว่าให้โทษ
แต่เรื่องการยกย้ายของดาวทั้งสองดวงเนี่ย
ก็จะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวมริตยูที่ย้ายเข้าสู่ราศีเมษ

เจ้าคุณทงชัยบอกมันเป็นราศีดวงเมืองไทย

จะอยู่ยาวไปถึงนู่นเจ็ดกรกฎาคม
ปีหนึ่งอ๋อโน โอ้โห หกสิบห้า ราศีเมษเข้าสู่ลัคนาดวงเมืองเมื่อวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยจะอยู่ยาวไปถึงเจ็ดกรกฎาคม ไม่ใช่ อะไรราหูเนี่ยเหรอเข้าถึง ออกใช่ไหม ไม่ออกไปดี จะยกของทั้งสองดวง

เดี๋ยวนะฮะยินดีกับพี่หนุ่มด้วยนะคะ
จะได้ลูกเป็ดเป็นลูกเขยแล้ว
ไอ้เป็ดน้อยลูกป๋องกระพล จะพยายามยัดเยียด ทำไมอะ
แล้วจะเอาไหมโอ้โหทำไม
ปลาทูตบหน้าพ่อมันก่อน เอาสักนิดหนึ่งก่อน
คือพี่จะไปตกใจว่าตั้งแต่หกมีนาสองพันห้า
จนถึงเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามันยาวนานถูกต้องไหมครับ ยาว
สิ่งที่จะเอฟเฟคต่อประเทศไทย ประเทศไทยจะมีการเกิดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดีมาก
เข้าสู่ยุคใหม่นวัตกรรมใหม่ความคิดใหม่
ใครไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงจะกลายเป็นคนตกยุคตกสมัย อีเก่าๆก็จะโดนจับไปหมด
ถูกอุ้ยตายแล้วนะฮะ ถูก

เขียนอยู่แล้วไม่ต้องทำ ในวันที่สี่สิงหาคมดาวราหูย้าย
เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเศรษฐกิจบรรยากาศบ้านเมืองจะคึกคืนมากขึ้น

มีการเคลื่อนไหวของเงินทุนต่างประเทศมากขึ้น
ขณะที่ประชาชนจะได้รับการขยับขยายการเมืองจะดีขึ้น
ดีมาก ข้าราชการจะมีปรับย้ายนะฮะอย่างต่อเนื่องให้เหมาะสม
เพื่อรองรับกับการปฏิรูปของประเทศ
คนไม่ดีจะตกขบวนขอให้อดทนกับกฎกติกา
คนไม่ดีมันต้องตกขบวนอยู่แล้ว เบาค่ะเบาค่ะ
เดือนกันยายนหน่อยไหมคะ ว่าอีกหนึ่งเดือนหกกันยายนพระรหัส
ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุล
จะส่งให้กระบวนการยุติธรรมจะดีขึ้น

ได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับจะชัดเจน
มีพลังในการทำงานให้ประเทศเดินหน้าขับเคลื่อนได้
นอกจากนี้วงการศึกษาจะได้รับผลกระทบจะถูกปรับปรุงให้ดีขึ้น
แต่อย่างไรก็ตามที่จุดที่ต้องระวังเพราะสามดวงนี้คือมริตยูราหูพระหัส
จะทำมุมกันเรียกว่าเผชิญหน้ากันเรียกว่ามีธรรมะแล้วก็อาธรรม
อันนี้เขาส่งมาบอกว่าขอให้ราหูออกไปเลยออกไม่ได้นะครับ
เพราะว่าราหูเนี่ยเป็นดวงดาวมันแล้วแต่จังหวะ
เขาจะหลุดออกไปเองอะไรอย่างนี้ หมดยัง หมดนะก็สรุปมา
หน้าใหม่กันนะจำไม่ได้แล้ว
อะไรใครบอกใคร ถึงใคร

พวกคุณเนี่ยแหละเสพกันทั้งนั้นนั่นแหละ บาปเนี่ยนะ คืออะไร
รัฐบาลหาเงินอีก แปดพัน ล้านบาท
จ่ายเงินเพิ่มค่าเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุที่ยากจน
ประมาณ สองจุดสาม ล้านคนนะ
โดยเดินหน้าขึ้นภาษีบาปสองเปอร์เซ็นต์
คือเหล้าบุหรี่ใช่ไหมถูกต้องนะคะ
คาดว่าน่าจะได้ประมาณสัก สี่พัน ล้านบาทค่ะ
นายกรอบศักดิ์ภูตระกูลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมว่า
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ได้นะคะเห็นชอบตามที่กระบวนการคลังเสนอร่างพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ
โดยมีสาระสำคัญนะฮะให้จัดเก็บภาษีสรรพสามิตที่เรียกว่าภาษีบาป
อันเกี่ยวกับสุราและยาสูบเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สอง เปอร์เซ็นต์ สอง เปอร์เซ็นต์
จากอัตราที่จัดเก็บในปัจจุบันนี้นะคะเพื่อที่จะนำเงินดังกล่าวเข้ากองทุนผู้สูงอายุ

ไม่สำหรับคนยากจนคนยากจน
คณะรัฐมนตรีตัดสินใจแล้วนะคะว่าจะมีการเก็บภาษีสัมภาษามิตรเนี่ย
เพิ่มขึ้นจากส่วนสุราแล้วก็เบียร์แล้วก็ยาสูบ
นำมาเป็นรายได้เพิ่มให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยต่อไป
โดยกระทรวงการคลังจัดโครงการที่มีผู้มีเบี้ยยังชีพในปัจจุบัน
บางส่วนเป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้ดี
สามารถบริจาคเบี้ยอย่างชีพได้กับกองทุนนี้โดยสมัครใจด้วยด้วยนะคะ
คาดว่าส่วนนี้จะมีเงินอีก สี่พัน ล้านบาท
โดยคิดว่าน่าจะเป็นมาตรการชักจูนให้แล้วก็เชิดชูผู้ที่เสียสละเงินดังกล่าวได้ด้วย
คุณรู้ไหมปัจจุบันเนี่ยเขามีการจัดเก็บภาษีเนี่ยนะคะยาสูบสุราเบียร์เนี่ยนะคะ ใน ปีห้า เก้าเนี่ย ที่ผ่านมาเนาะอืม อืมอืม อืม
จำนวนถึง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้า สองร้อยเอ่อสองสองแสนหนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อยหกสิบล้านเนี่ย ซึ่งเยอะมากนะอืมอืม
เป็นภาษียาสูบประมาณ หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย ล้าน
ภาษีสุราเนี่ยหกหมื่นสองพันล้าน
แล้วก็ภาษีเบียร์เนี่ยประมาณ แปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบหก ล้าน
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเราจะทำการเนี่ยจัดเก็บภาษีบาปเนี่ยนะเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์จากส่วนที่เราได้เก็บไปแล้วเนี่ยใน
ห้าเก้า มีการเพิ่มมาสองครั้งแล้ว ถูกต้องก็เรียกว่าได้เห็นชอบ
นะแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ ผ่านการพิจารณาของสภานิติบัญญัติแห่งชาติให้เรียบร้อยก่อนนะคะจึงจะมีการอนุมัติ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าเราจะดูว่าทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ จะมีการปรับภายในปีสองปีเนี่ยสองสามครั้งละ จะ มีปรับที่สูงขึ้นพอสมควร ฮะ ใช่ อืม
ที่สูบที่ดื่มกันก็ไม่เป็นไรทำไป

ถูกเบรกกันสักครู่
ช่วงหน้าโพสต์ภาพเหล้าเบียร์

มีสิทธิ์ได้เงินรางวัลนำจับด้วย

คนก็มาถามกันเยอะเหลือเกินว่ามูไนท์ไปไหน
เตรียมคอนเทนต์ไว้ ว่าหลังจากที่ราหูย้ายวันที่สี่สิงหาคมเนี่ย
จะเป็นยังไง จะเป็นยังไงอย่างราศีคุณจะเป็นยังไง
ก็แล้วแต่ว่าคนทำงานอะไร ถูก
อย่างค่าเอาเราขอไล่เรียงสักนิดนึง
อย่างราศีสิงศ์ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนอะไรที่อมทุกข์อยู่
เหมือนกับดีดออกนะ มันก็ สามสี่ วันนี้ก็นึกตึกตึกอยู่
คือสามวันก่อนที่ราหูจะย้ายราศีสิงศ์เนี่ย
ตอนนี้เขาบอกให้คุณสงบที่สุดคืออะไรเย็นได้เย็น
แล้วก็ราศีอะไรก็แล้วแต่ที่มีเอฟเฟคอย่างราศีกรกฎ
เขาบอกว่าจะดีขึ้นแต่ทุกราศีที่จริงแล้วมีเอฟเฟคหมด
และราศีย้ายแล้วนะครับราศีแต่ราศีเมื่อลาหูย้ายแล้ว
มันจะมีเอฟเคอะไรเราขอยกยอดมูไนท์เป็นอาทิตย์หน้า
อาจารย์ลักษณ์แกไล่แบบว่าโอ้โห ตาแดง แกไล่แบบเต็มเหนียวเลย อืม อืม
อาทิตย์หน้าเราไม่งดแน่นอน
นี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็งดอีก

แล้วจำได้มั้งไหมล่ะว่าราศีอะไร จำจากของตัวเอง
คุณจำคุณได้ดีไหม เหรอ อย่าแลดไปมีเด็กนะ ก็นี่ไงก็จำได้สิ เออ ไม่ต้องบอกต้องบอกต้องบอกคุณผู้ชมขอติดตาม เนาะโอเค ฮะ ไปที่เชียงแสนกันหน่อยไหมฮะนะครับก็คือเราเคยได้ยินว่าก
การมูลนิธิพระเชียงแสนสี่แผ่นดินนะฮะว่าวันนี้เมื่อพบรอยร้าวพี่พบรอย
แล้วที่องค์พระพุทธนวล้านตื้อนะครับที่พระเชียงแสงสี่แผ่นดินเนี่ย

ทองคำเนาะหลายแห่งพระองค์นี้กับรอยล้าวแรงกรรมการมูลนิธิพระเชียงแสงสี่แผ่นดินเนี่ย
บอกว่าเฮ้ยโครงสร้างของพระเนี่ยเอาจริงยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ไม่ได้อันตรายต่อองค์พระ
แล้วก็ที่สำคัญบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นจุดแบบว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คอันหนึ่งของของของเชียงแสงหรือเปล่า
เป็นจุดสามเหลี่ยมทองคำเป็นที่คนมาถ่ายรูปเยอะจะมีผลต่อนักท่องเที่ยวหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวนะฮะที่เข้าไปกราบองค์พระเชียงแสนสี่แผ่นดิน
ที่สามเหลี่ยมทองคำตำบลเวียงอำเภอเชียงแสงจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ว่าองค์พระเนี่ยมีรอยล้าวหลายแห่งนะแล้วก็เกรงว่าขนาดนี้ฝนมันตกทุกวัน
ฝนตกทุกวันเนี่ยอาจจะทำให้รอยล้าวของพระเนี่ย
ที่ประดิษฐานอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงขนาดหน้าตักเนี่ย เก้าจุดเก้าเก้า เมตรอะพี่เกือบสิบเมตรสูงสิบห้าเมตรพบว่าองค์พระมีรอยแตกหลายแห่งเช่นพระปรางด้านขวาคือแก้มแก้ม
แผ่นทองที่ติดมีรอยแตกออกพระพาหุต้นแขนนะครับแล้วก็มีหลังของพระด้วย
มีรอยร้าวของแผ่นทองที่ติดอยู่บริเวณกว้าง
คือกรรมการมูลนิธิพระเชียงแสงสี่แผ่นดินได้กล่าวว่าองค์พระเนี่ยได้ก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้า
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราจำกันได้ว่าตอนนั้นจะมีแผ่นดินไหวเยอะ
โดยเฉพาะที่ประเทศเมียนมาร์เมื่อพม่าแผ่นดินไหวเยอะ
ตรงนี้มันเป็นจุดลาวพม่าไทยใช่ไหมฮะตรงนี้
แรงสั่นสะเทือนเนี่ยทำให้พระพุทธรูปเนื่องจากหนึ่งสูงแล้วก็เป็นองค์ใหญ่เนี่ย
แล้วก็อยู่ริมแม่น้ำโขงเนี่ยเกิดมีรอยร้าวบริเวณพระเสียรด้านหลัง
แล้วก็มีพระเกษาเป็นรูปก้นหอยก็มีรอยร้าวเหมือนกัน
เชื่อไหมว่าแรงสั่นส่งผลให้พระเกษาของพระ ล่วงหายไปหนึ่งเส้นด้วยซ้ำไป
ก็ได้บุรณะองค์พระให้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เขาบอกว่าหลังจากทราบว่าองค์พระมีรอยล้าวหลายแห่งตนก็ได้ไปตรวจสอบ
พบว่ามีแตกร้าวจริงแต่เอาตรงนะเบื้องต้นยืนยันเลยว่าไม่เป็นอันตราย

ไม่เป็นอันตรายโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่มากราบสการะบูชา
เพราะยังคอนเฟิร์มว่าโครงสร้างของพระยังแข็งแรงมาก
แต่ที่เป็นห่วงแต่เป็นห่วงจริงตรงนั้นเป็นจุดแลนดมาร์ค
ความสวยงามของพระนะรูปรักขององค์พระสมัยเชียงแสงหนึ่งที่งดงาม

ตรงนี้แหละเขาบอกว่าจะนำเข้าที่ประชุม
แล้วก็จะมีการบูรณะนะฮะเป็นการเร่งด่วน

แล้วพระองค์พระเลยเราจะเห็นว่าแตกเยอะมากเลยพี่

จริงแล้วเนื่องจากประธานมูลนิธิเนี่ย
คนเดิมเสียคือไปแล้วไง

ถ้าเชียงแสนสิงห์หนึ่งก็คือสังกติตรงนี้เห็นไหม

พอสิงสองปุ๊บก็จะลงมาครึ่งหนึ่งอย่างนี้

คือปกติเขาจะมีประธานมูลนิธิเป็นคนบูรณะ

แต่ประธานมูลนิธิคนนี้ ไปแล้วไง

อาจจะต้องมีการบุรณปฏิสังขรณ์กันเร็วนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
โอเคไปเรื่องต่อไปที่เมื่อกี้มดดำอยากจะรู้
สาวโพสต์ชวนคนดื่มสุราเข้าพบตำรวจ
โดนแจ้งโทษหนักปรับห้าแสนจำคุกหนึ่งปีว่ะ
หมายถึงถ้าฉันแอปใส่ถ่ายกับ

เพื่อส่งฟ้องได้ภายในสามสิบวัน

ระวังนะฮะการเล่นโซเชียลมากขึ้นด้วยนะครับ
จากกรณีนะฮะโลกโซเชียลมีการนำเสนอคลิปวิดีโอสาวสวย
พร้อมกับผู้เชิญผู้ดูเนี่ยนะฮะ
แล้วก็นักดื่มในโลกโซเชียลบอกว่าให้มาอุดหนุนมาซื้อเบียร์ยี่ห้อดังที่ร้าน
เนื่องจากมีการจัดโปรโมชั่นนะฮะซึ่งเป็นการกระทำผิดตามความผิดพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อยห้า
ซึ่งต่อมานะครับสาวคนดังกล่าวได้เข้าพบกับเจ้าพนักงานสอบสวน
พร้อมยอมรับนะครับว่าเป็นบุคคลในคลิปจริงนะครับแล้วก็ได้พูดแบบที่ปรากฏจริง
แต่ไม่ทราบว่าผิดกฎหมายจึงทำลงไปโดยไม่รู้แล้วก็ไม่มีเจตนา
ว่าอย่างนั้นนะครับก่อนที่เจ้าหน้าที่นะฮะจะมีการแจ้งข้อหา
มีความผิดพรบเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
โดยเป็นผู้ชักชวนนะฮะแล้วก็จูงใจอวดอ้างสรรพคุณ
หรือชักจูงนะครับให้ผู้อื่นดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
ไม่ว่าทางตรงหรือว่าทางอ้อมผิดตามมาตรา สามสิบสอง พรบเครื่องดื่ม
มีโทษทั้งจำทั้งปรับโดยปรับไม่เกินห้าแสนบาท
หรือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีพร้อมได้ปล่อยตัวไปชั่วคราวนะครับ
นัดมาพบอีกครั้งหนึ่งเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ส่วนความคืบหน้านะฮะทางพันธุรกิจเอกอนุสรนะครับ
ท่านเป็นภูมิกับอยู่ที่สพเมืองสระบุรี
ก็ได้มีการเผยนะครับบอกว่าได้ทำการสอบสวนพยาน
แล้วก็เพื่อนในร้านไปประมาณสัก สามสี่ ปากแล้วนะครับ
พร้อมทั้งกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
คาดว่าจะใช้เวลาในการสรุปสำนวนประมาณ สามสิบ วันนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่เองนะครับจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
จากนั้นนะครับจะเรียกตัวนางสาวจันจิรา
อายุ ยี่สิบสาม ปี หรือว่าปังปอนเนี่ยมาพบเจ้าหน้าที่
เพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลเพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ได้มีการกล่าวต่อบอกว่าจากกรณีดังกล่าวนะครับ
ตนเองอยากฝากเตือนประชาชนด้วยนะครับว่า
เล่นโซเชียลต้องระมัดระวังหน่อยเพราะปัจจุบันพรบคอมพิวเตอร์มี
เพราะหากเล่นไปแล้วไม่รู้เท่าไม่ถึงการนี่นะฮะอาจทำให้เข้าข่ายผิดกฎหมายได้นะครับแล้วก็ควรเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับอยากชักชวนเอ่อให้เลยว่าอยากอยากชักชวนให้มีการโฆษณาแอลกอฮอล์ เอาอย่างนี้คำถามทุกวันนี้เราจะเห็นไลฟ์ทุกวันนี้ฉลาดและเล่น Facebook เป็น
เล่นเฟซบุ๊กปุ๊บก็จะมีคนไลฟ์แบบวงเล่าวงเบียร์
แสดงว่าต่อไปนี้ถ้าไลฟ์เห็นเหล้าเห็นเบียร์ปุ๊บผิดกฎหมายหมดเลย
คือเขาว่าเขาว่าอย่างนี้นะเขาบอกว่าอยู่ที่เจตนา
สมมุติอย่างนี้นะผมเคยได้มีการพูดคุยกันมาบ้าง
วางขวดอยู่อย่างนี้ขวดเบียร์อย่างนี้นู่นนี่นั่นก็แบบนี้
เสร็จปุ๊บมีอยู่ดีมีพี่ม้า
อยากได้ตังค์เพราะมีรางวัลนำจับไปแจ้ง
พี่ม้าอาจจะได้ตังค์เขาบอกมดดำเนี่ยลงทั้งนั้นมดดำอาจจะไม่รู้

คนก็งงอีกว่าไอ้เจตนาเนี่ยเอาตรงไหนมาวัดอีก

นี่นะผมบอกในความคิดผมเองนะอย่าจับผม

ผมพูดตามความคิดผมในฐานะที่เป็นประชาชน

ผมแค่มองว่าจริงแล้ว
ถ้าเกิดว่าดารามาชักจูงให้ดื่มเหล้า
อันนี้ผมเข้าใจแต่ผมว่าประชาชนเนี่ย
บางทีเนี่ยเขาก็มีความสนุกสนานเฮฮา
หรือว่าเขาไปเที่ยวอย่างวันเกิดเขา

วันนี้เรามาดื่มกันนะวันเกิดเราชนกันอะไรอย่างนี้
จับก็มาปรับอย่างนี้ผมว่ามัน

ให้เล่าเท่ากับแช่งเมื่อก่อนนี้
แต่ถ้าสมมุติให้แชมเปญแล้ววายเหรอเธอ
สมมุติวายวันนี้ฉันได้แบบวายเลอค่ามาขวดละสองแสน
กินแล้วเมาไหมล่ะ กินแล้วก็เมาเหมือนกัน โดนเหมือนกัน
ว่านะหลายคนก็เลยบอกว่า ก็เลิกทำเหล้าทำอะไรขายไปเลยดีกว่า
จะได้ไม่ต้องมานั่นมันได้ทำยังไง แต่จัดเก็บภาษีได้เยอะมาก

ผู้รู้ช่วยส่งมาบอกผมหน่อย ว่า

ซึ่งถึงตัวคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาแจ้งข้อเก่าหาเรา
อันนี้ก็จริงอะแองจี้ว่า พื้น
พื้นที่ส่วนตัวแต่เป็นพื้นที่ในโซเชียลไง

ไม่เพราะตอนนี้กฎหมายยังไม่มาควบคุมนี่เลย

ก็ต้องอยู่ในภายใต้ของกศธชทั้งหมด

แต่เราลามมาตั้งแต่เอาคนดัง

ยังพอเข้าใจเรียกไปปรับคนละห้าแสนสองแสน

คนสวยคงงงมาก สมมุติฉันซื้อไวน์ให้หล่อน
คุณไม่เอาคุณไม่ให้ซื้อสมมุติให้ผู้ชายของคุณแม่ สมมติผู้ชายฉันอย่างเงี้ยฉันเอาเอาไวน์แบบ

คุณแม่เป็นแสนๆอุ้ยเห็นคุณแม่โพสต์แล้วอยากกินอย่างเงี้ย สมมติกัญชัยกำเนิดพลอยเอาเอา

แต่เขาอาจจะมองว่านี่เจตนานี่คือโฆษณาแฝง แต่ฉัน
ก็ไม่ได้เงินจากโฆษณามาไง ก็ไม่ไม่สนไง ก็นี่ไงล่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายนะก็ไม่ต้องลงได้ไหม

ชาวบ้าน แต่อีกกรณีสมมุติจัดงานเลี้ยงแล้วมีแชมปงแชมเปญบนโต๊ะ

ลกตรงไหนว่าตลกตรงว่าวันนี้คุณเองก็มีเหล้ามีเบียร์ออกมาขาย
แต่พอเสร็จปุ๊บประชาชนไปซื้อมากินวันเกิดถ่ายรูป
มันโดนเล่นงานเนี่ยไม่รู้ทำไงไง
เออแต่ถ้าสมมุติยาเสพติดแล้วแบบว่าถ่ายทอดสดไลฟ์กัน

ฉันว่าเดี๋ยวก็ลงสมัครเลยแล้วกันไหมหนุ่มเองลงสมัครเลยแล้วกัน

รักเรื่องเครียดหมดแล้วใช่ไหม

ไม่ดื่มอยู่แล้ว นี่ผมไม่ดื่มเหล้านะผมไม่ดื่ม

ก็มีเรื่องนะฮะที่จังหวัดสุราธานี
ก็ได้โพสต์ข้อความนะพร้อมลงรูปด้วย
ว่านายฉลองชื่นพระแสงได้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ
ด้วยความที่ผูกพันกับช้างคู่หู
ไม่มีใครได้คาดคิดเลยว่าช้างจะถอนหลักที่เขาหลำเอาไว้

วิ่งร้องไห้มากราบศพเนี่ยทำให้คนตะลึงทั้งงาน
ร้องไห้กับช้างเนี่ยที่แบบว่าเห็นพฤติกรรมแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ
จนมีผู้เอามาแชร์นะฮะกันอย่างกว้างขวางกันเลยทีเดียว

ควานช้างคนนี้เนี่ยนะคะเขาอยู่ที่สุราชใช่ไหม
ก็นั่งคุยอยู่กับเพื่อนนะฮะอายุประมาณแปดสิบสี่ปีแล้วนะครับ
มีเหตุการณ์นะรถเนี่ยคันหนึ่งเนี่ยเกิดเสียหลัก
วิ่งแบบว่าแหกทางโค้งมา
ในขณะที่สองคนเขานั่งคุยกันอยู่ที่เพลิง

ผลปรากฏว่าก็เลยต้องนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
นายปราโมทซึ่งเป็นลูกชายของผู้ตายเนี่ย
เขาก็เลยไปหาช้างที่มีชื่อว่าพนม
ว่าพ่อได้เสียชีวิตไปแล้ว
ไปบอกเขาอะเหรอ ใช่ก็ไปพูดกับเขาอย่างเงี้ช้างเขารู้เรื่องนะ
เนื่องจากช้างนี่นะคะอยู่กันมาเป็นสิบปีเลยนะ
ทำให้ช้างพนมเนี่ยน้ำตาไหลเลยนะ
แล้วก็ถอนหลักเนี่ยนะฮะที่ล่ามเอาไว้เนี่ยนะคะวิ่งไปที่บริเวณตั้งศพอะ
ก็ทำให้ญาติมิตรพี่น้องแล้วก็เพื่อนแบบว่าบ้านที่อยู่เหตุการณ์นี้ถึงกับแบบว่า
น้ำตาซึมกันไปเลยทีเดียวนะเพราะชื่นชมในความแสนรู้ของช้าง
เขาก็ส่งกันมาบอกไม่ต้องลงนะจบไม่ต้องคิดเยอะ

ก็ถูกแล้ว พูดถูกนี่หมายถึงว่าคนทั่วไปที่เขาจะลงใช่ไหมล่ะ นี่
เขาบอกว่าพูดถูกแต่จริงแล้วเนี่ย นักแสดงไม่ควรลงหรอก
ก็ไม่ต้องลงหรอกแต่จริงแล้วก็ไม่ควรที่จะลงเลยดีไหม

เลิกผลิตก็ไม่ ได้ เพราะว่าเราเอาอย่างนี้สิค่ะ มันเป็น ไปไม่ได้อยู่แล้ว
ผลิตคนก็ดื่มแต่ไม่เอาลงจบไหมเพราะว่าอะไร
อันนี้คนเขางงนี้พี่ม้าเขางงที่ว่าสมมุติว่าไปงานวันเกิดใช่ไหมฮะ
เป็นประชาชนทั่วไปอย่างนี้แล้วไปถ่ายรูปสังสรรค์แล้วมันติดเข้าไปอย่างนี้
นั่นไงเขาบอกแล้วไงว่าถ้าไม่ปรับตัวก็อยู่ไม่ได้ไง
เห็นไหมดาวย้ายถ้าไม่ปรับตัวก็อยู่ไม่ได้ไง

เห็นไหมล่ะ ไปวุ่นวายอะไรกับมันก็ไม่ลงก็แค่นั้นเองอะง่ายๆ
ระวังระวังกันหน่อยแล้วกันตอนนี้กฎหมายก็แรงอะเนอะ แรงพอสมควร

นั่นไงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่ล่าสุดปันเขาบอกว่าไปเครื่องมือถือใส่แฟนกลางห้างเลยเหรอเธอ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟัง ใช่เหรอจริงเหรอ?
ใช่เขาเหรอ เขาว่ากันว่า
มาดูเรื่องของน้องมิวกันก่อนดีกว่านะฮะ
เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมสาวมิวก็เลยออกมาชี้แจงว่า
อันนี้ก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะก่อนหน้านี้
ก็ตัวเองคิดว่าน่าจะเป็นของปลอมในเฟซบุ๊ก
แล้วก็มีคนสมัครเข้ามาเนี่ยคือทำอย่างนี้
เอาไปปลอมเพื่อที่จะเรียรายเงิน

โดยปลอมในลักษณะแบบว่าไม่ได้เป็นตัวของมิวด้วยนะ
แต่ว่าปลอมเป็นแบบว่าช่วยเหลือมิว
อะไรอย่างนี้นึกออกไหมในการหาเงิน

แฟนคลับทั้งหลายก็เลยไปเฮโลกันมาเลยทีเดียว

น้องมิวเนี่ยเขามีเฟซบุ๊ก

ดังนั้นก็ลองรอดูสักพัก
หมิวบอกว่ามันจะเลิกลาไหม

ก็ไปปลอมของคนอื่นด้วยนู่นนี่นั่นต่างนานา
ใช่ดังนั้นถึงจะบอกว่าถ้าไม่หยุดอย่างนี้เนี่ย
ก็คงจะต้องมีการแบบว่าทำอะไรซะแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่า อาจจะต้องมีการฟ้องร้องแน่นอนเลยทีเดียวนะคะ

ก็ยืนยันแล้วมิวเนี่ยนะคะเล่นแต่อินสตาแกรมอย่างเดียว
ส่วนเฟซบุ๊กเนี่ยนะแฟนคลับทำให้
นั้นคนที่คิดที่จะปลอมหรือทำอะไรเนี่ยนะ
ก็ขอร้องเลยทีเดียวยืนยันว่าถ้าไม่หยุด

ไหม ไม่เกี่ยวกันสิมันไม่ใช่เหล้ามันไม่ได้เหล้า
แต่มันก็ต้องโดนแหละเข้าใจไหมว่ามาปลอม

อะไรที่เร็วนางว่าเจอข่าว
ระบุว่าดาราวัยรุ่นปอปา
เครื่องมือถือใส่หน้าแฟนตรงหน้าล็อบบี้คอนโดไม่ใช่ห้าง

รองเท้าเคยเจอไหม
แหมแค่โทรศัพท์มือถือปลาเป็นเรื่องเป็นราว

เกือบจะโดนรองเท้าส้นสูงเจอไหม
ตีเข้านี่ไงเลือดไหลปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ

ที่เคลียร์บุรีอันใหญ่ๆเวียงโป๊กหัวแตกไหลอย่างนี้เยอะแยะมากมายผม โอ้ยแต่อันเนี้ยเขาบอกว่าแค่โทรศัพท์มือถือมือถือโดนเคลี้ยงมากี่รอบแล้ว โอ้ย มือถือเนี่ยเสียแล้วก็ซ่อมใหม่ได้แต่แฟน

นั่นแหละ

คือเขาบอกว่านางเนี่ยไปเครื่องมือถือใส่หน้าแฟนตรงล็อบบี้คอนโด
ชาวเน็ตก็โยงว่าคนนั้นคือยายปันแน่นอน

ล่าสุดปันก็บอกไม่ใช่ค่ะ
ไม่เคยทะเลาะกับใครที่ล็อบบี้และปลาโทรศัพท์ด้วย
แล้วก็ไม่มีถ่ายละครแบบนี้ด้วย

ถ้าเป็นชื่อหนูอาจจะเขียนปอปหรือเปล่า
ไม่ใช่ปอปาอย่างเดียวหรือเปล่าปอปอมั้งคะ

เป็นเพื่อนสาวในกลุ่มเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วแฮปปี้นางว่า
จริงหนูไม่ได้ห่วงชีวิตโสดแต่ถ้ามีดีเข้ามาหนูก็จะเอาอะ

ชาคริสนะฮะบอกแรงทุกคำพูดนะฮะ

ว่าพี่ไม่แมนเลยนู่นนี่นั่นอะไรสักอย่างเนี่ยนะ

บอกคือเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่สาระสำคัญของชีวิตเลย

จริงก็เจอกันตามงานนะซึ่งก็คุยกันปกติ

ผมก็ไม่ทราบว่าน้องเขามีจนาอะไรเหมือนกัน

เวลาผมถ่ายรูปคู่กับใครทุกคนต้องเป็นเมียผมเหรอ

คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้กับตัวเองเราไม่เคยคิดร้ายกับใคร

เราเนี่ยเป็นเพื่อนของเขาจะเปิดคลินิก

หลังจากนั้นเขาก็โทรมาถามสารทุกข์สุขดิบให้คำปรึกษา
เมื่อปีที่แล้วตัวน้องเขาเองเนี่ยได้มีการเอาเอารูปไปโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เราก็ถามว่าทำแบบนี้คืออะไร
เราก็งงแล้วเขาก็งงนะฮะแล้วเราก็หลอน

เห็นว่าเขาเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนน้อง
ก็เข้าใจเออนี่แสดงว่าคิดขึ้นจริงนะเนี่ย ขึ้น
นะเนี่ยเพราะปกติ จะควบคุมอารมณ์อยู่นี่นี่ขึ้นจริงนะเนี่ย
เป็นคนโพสต์ใช่ไหมคะ

พรุ่งนี้ข่าวใส่ไข่ยังปกติเหมือนเดิมนะฮะ ยังมาเหมือนเดิม ใช่ค่ะ เราสามคน
พรุ่งนี้งดทำไมอีกล่ะ ไปละสวัสดีค่ะ อ๋อเหรอนึกว่านึกว่างดอีก สวัสดีค่ะ